สวนผึ้งใช่ปะ เออใช่ อะไรคะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ อาม่า ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยลืมชื่อซะแล้ว

คลอโรฟิล คลอโรฟิล ก็นี่ไงเขาอยู่ที่สวนผึ้ง

เรามาโหมดปกติกันมาให้คุณผู้ชมรู้สึกว่าพิธีกรรายการนี้ปกติกันบ้าง
เราอะไม่ปกติแต่พี่แจ๊คเขาปกติ

พ่อบ้านล้านลา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ

เป็นฟาร์มสไตล์ญี่ปุ่นแห่งแรก

ของประเทศไทยครับท่านผู้ชมครับ

กิจกรรมนี้ครับเราจะไปปลูกผัก

แล้วพอทางผักหรือว่าต้นไม้ที่เราปลูก

ทางสวนเนี่ยก็จะนำต้นไม้ที่เราปลูก

แล้วก็ผู้รับทางใจให้มันแบบว่าเขาเรียก

ขุดขุดวางวางกบกบ

ตีครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับต้องอย่างนี้

ไม่ได้ผมเป็นผู้ให้ก่อน
นำไปเลยครับนำไปเลย

ก็จะมีอุปกรณ์ในนี้

ปะโถ เนาะหยอกเนาะ

โอเค อันดับแรกในการ

นิกเนี่ย ทำไงก่อนตอนแรกค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะต้องดูตาน้ำคือที่นี่เราให้ เป็นสายน้ำหยดอะค่ะ เวลาที่เราพรวน ดินนะคะแล้วหรือเวลาที่เราปลูก เราก็จะต้องปลูกตรงตาน้ำ ใช่ค่ะ เพราะว่าอ๋อนี่เหรอ นี่เหรออ๋อ เออเออเออ จ้ะ อ๋อนี่เขามีเจาะ รู ไว้ให้

สายแล้วจะมีหยดน้ำเป็นรูๆอยู่ตรงนี้นะครับ
ผมอะพอควร แบบนี้ พอแล้วค่ะ
ปึ๊บแล้วไงต่อ ฮะ ค่ะ แล้วเราก็หยิบ พลั่วเข้ามา อ่า แล้วเราก็ขุดเราดูจากตาน้ำแล้วนะคะ ก็คือเราขุดได้เลย ความลึกของการที่เราขุดการปลูกต้นไม้นะคะเราก็จะวัด ขอบกระถาง พลั่วนะครับผมอะ เรียบร้อยครับ จ้ะจ้ะ ได้เลยตรงนี้
ให้มัน โผล่ ขึ้นมา พอดี ใช่ ค่ะให้ให้พอดีกับขอบกระทะ
โอเค โอเค โอเค ได้ค่ะ อันนี้เนาะ ได้ไหมฮะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คว่ำ ลง ใช่ค่ะก็อันนี้ก็จะใส่ โอ้ดันไปเนาะ

ห้าหลังจากที่เรากดตรงคอผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะผม
ทั้งรากเลยเนาะ ครับผม ค่ะแล้วก็ ลึกไป
ผมวัดก่อนผมรู้ผมรู้ อะหงายขึ้นแบบ
ร้อย กบได้เลย อะหลังจากที่เรากดตรงคอผักเป็นที่เรียบร้อย ค่ะแล้วก็กบได้เลยเอานิ้ว
แล้วเนี่ยนะครับผมเอ่อต่อไปครับยังไงดี ก็จะมีไม้ตั้งชื่อให้ ค่ะ ก็ คืออยู่ใน ตะกร้า ค่ะ ค่ะ เราจะ ตั้งชื่อต้นไม้กันนะคะเพราะว่าเผื่อกลับมาอีกครั้ง ไม้ตั้งชื่อ อยู่ ข้างในเหรอ โอ เคโอเค อ๋อนี่นี่นี่ อ๋อนี่ นี่นี่
จะจำได้ว่านี่คือต้นของเรา

ประมาณนี้แล้วก็เขียนไปเลย เนาะ เขียนไว้ เลยค่ะ

อย่างที่บอกว่านี่เป็นกิจกรรมที่สื่อถึงการให้นั่นเองนะครับผม
ให้แบบไม่ต้องการสิ่งใดๆตอบแทนมาสุขใจนะครับผม
พอผ่านกิจกรรมในการให้แล้ว
ต่อไปครับก็เป็นกิจกรรมในการที่เขาเรียกว่าเป็นผู้รับบ้าง

เก็บมะเขือเทศ ผมเก็บนะ ผมได้นะ ให้ไปแล้วใช่ไหม อยู่ตรงไหนเนี่ยใช่ค่ะ
เราจะต้องไปรับฉลอมด้านนู้นก่อนนะคะ

อยู่นี่นี่เอง อาวุธของเราท่านผู้ชมค

มะเขือเทศนั่นเองครับอาวุธอันนี้นะครับผม
ก็นำมาเพื่อที่จะเก็บมะเขือเทศออร์แกนิกในที่สวนแห่งนี้ครับผม
และตอนนี้ท่านผู้ชมครับอย่าเสียเวลาครับผม
เก็บให้เต็มฉลอมครับแล้วก็เอาไปทานกันดีกว่าครับผม
วิธีการแหวกฉลอมครับก็แค่นี่ครับดึงขึ้นครับ
แล้วก็แหวกออกแบบนี้แค่นี้เองครับ
พอเราเก็บเต็มฉลอมแล้วเนี่ยนะฮะก็
ปิดลงแบบนี้ แบบนี้ง่ายๆครับผม เก็บกันเลยดีกว่า มา
เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่เลยครับผมเป็นกิจกรรมการเก็บมะเขือเทศสีแดงแล้วก็สีเหลืองแบบนี้ครับอย่างที่บอกครับว่าเรียนรู้การเป็นผู้ให้เนี่ยนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเข้าใจในสิ่งที่เป็นผู้รับนั่นเองครับผมทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันไปในสังคมเนี่ยนะฮะสังคมจะน่าอยู่แล้วก็มีความสุขขึ้นอย่างแน่นอนครับผมอะ
ช่วงหน้าครับจะมีกิจกรรมดีๆอะไรให้ท่านผู้ชมนั้นได้ชมกันเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวกับพ่อบ้านล้านลา
แต่ว่ามะเขือเทศของแม่บ้านล่ะคะ

มะเขือเทศอะอยากกินมะเขือเทศสด

ที่นี่เราไปเก็บทานเองที่ตรงนั้นเลย ต้องไปกันใช่ไหม ทำไมอะ แต่ว่าใจะเย็นมา เพราะว่าอะไรรู้มา

รอดูช่วงหน้าดีกว่า ค่ะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ